มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพนะครับ
มาวิเคราะห์เรื่องของนโยบายพักหนึ่งที่คนไทยอยากเห็น
เป็นยังไงติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายเลยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

พักการเมืองทุกพักช่วงที่ผ่านมาและช่วงนี้และช่วงจากนี้ไป
นโยบายหาเสียงมีเยอะแต่เรื่องหนึ่งที่ แต่ละพรรค เอามาใช้กัน
ผมอยากเอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ แล้วอยากจะถามพรรคการเมืองทุกพรรคว่า
ถ้าเจอเรื่องแบบนี้ท่านจะแก้ปัญหายังไง
วันนี้เอาหัวข่าวนี้มาให้ดู
จับหัวหน้าฝ่ายเขตราชเทวีเรียกเงินสามล้านสองแสนบาท
แลกกับไม่ต้องจ่ายภาษีสี่สิบล้าน

ได้คาหนังคาเขาขณะที่ล่อซื้อ นัดหมายจ่ายเงินกัน
เรื่องนี้ก็ใกล้เคียงกับคดีอดีตอธิบดีกรมอุทยานล่ะครับ
แต่ที่แปลกก็คือว่า
เสนอเรื่องสินบนเนี่ยกลายเป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่ฝ่ายผู้ประกอบการไม่ใช่ฝ่ายธุรกิจ
ฝ่ายธุรกิจเขาต้องการเสียภาษีถูกต้อง
แต่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ของรัฐบอกว่าไม่ต้องหรอก
เสียภาษีถูกต้องมันแพงนะสี่สิบล้าน
เอามาให้เขาสิสามล้านกว่าเรื่องก็จบ
เรื่องแบบนี้ต้องคุยกับคนคนนี้ครับ
คุณมานะนิมิตมงคล

สวัสดีครับคุณสุภาพ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับแปลกไหมครับที่ ฝ่ายนักธุรกิจ
อยากจะเสียเงินเต็มเม็ดเต็มหน่วย
แต่ฝ่ายราชการต่อรองว่าไม่ต้อง
เอาสินบนมาให้เขาสิแล้วเขาจะจัดการให้

คุณสุภาพครับถามว่าแปลกไหมเนี่ยถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากเลยครับแต่สำหรับประเทศไทยเป็นเรื่องที่ธรรมดามากเลยเราพ
หลายสิบปีมาแล้วเกิดทั้งในกรุงเทพ
และต่างจังหวัดทั่วประเทศครับ
แต่หน่วยงานที่เกี่ยวกับการจัดเก็บรายได้
เก็บภาษีไม่ว่าจะเป็นของกรทม.
กรมศุลกากรกรมสรรพสามิตร
ทุกที่ก็จะเป็นสภาพเดียวกันหมดครับ
คุณสุภาพครับ ครับ
อันนี้เนี่ยอันนี้เป็นของท้องถิ่นเลยใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นของกทม กทมแล้วคุณมานะคิดว่า
อบจอบตเทศบาล ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการเก็บภาษีด้วยกันหมด
ถูกต้องครับเพราะว่าบ้าน เราเนี่ย ฮะ
เรื่องเรื่องการเก็บภาษีการเก็บรายได้ของหน่วยงานรัฐเนี่ยนะ
มันเป็นเรื่องที่ไม่โปร่งใสครับมันไม่มีการบันทึกอยู่ตรงไหนที่ประชาชนสามารถไปไปตรวจสอบได้
อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของการใช้อำนาจใช้ดุลพินิจครับ
แต่ว่าจุดตายของมันอยู่ตรงนี้ครับคุณสุภาพ
ก็คือว่าการยื่นภาษีทั้งหลายแหล่เนี่ย
ต่อให้ยื่นไปแล้วนะแล้วมีการจ่ายสินบนกันนะครับ
แต่ในวันข้างหน้าหากมีการพูดขึ้นมาหรือมีการเปิดเปิดโปงกันขึ้นมาเนี่ย
คนที่จะมีความผิดจะกลายเป็นคนเสียภาษีครับ
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเพราะว่าในกฎหมายมันเขียนไว้เลยว่า
ผู้รับผิดชอบเนี่ยคือผู้ยื่นภาษีต้องแสดงตามจริง
เจ้าหน้าที่เขาเพียงแต่รับเอกสารไว้ดำเนินการในการต่อไปครับ
เพราะฉะนั้นพวก เขาเลยมีอำนาจมากเหลือเกิน ครับ
ในการต่อรองหรือในการที่จะตบทรัพย์ขูดรีดพ่อค้าประชาชนครับ
พวก เอกชนที่ไปจ่ายสินบนเนี่ยก็พลอยมีความผิดด้วย
อันนี้ก็พยายามจะแก้กฎหมายว่า ถ้าเอกชนคนจ่ายสินบนมีความผิดด้วยเนี่ย
ก็ไม่มีใครกล้าที่จะไปเป็นพยานเวลามีการดำเนินคดี
อันนี้ยังเป็นการต่อสู้ของ ของทางเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันอยู่ไหมครับ
ถูกครับคือถ้าเราปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยเนี่ย
ไอ้นี่มันคือการฉ้อราษฎร์บังหลวงอย่างแท้แท้จริงเลยนะคุณสุภาพฮะ
ช่อราชก็คือไปตบทรัพย์ไปรีดไถชาวบ้านประชาชนนะครับ
บังหลวงเหตุการณ์แบบนี้ก็คือว่ามันทำให้บ้านเมืองเราเนี่ย
ขาดเงินรายได้ที่จะนำไปพัฒนาประเทศ
จะเอาไปสร้างโรงพยาบาลซื้อวัคซีนไปสร้าง โรงเรียนไปทำถนน ครับ
สิ่งเหล่านี้เราก็จะขาดหายไปครับ
ขณะเดียวกันคนที่เขาเสียภาษีน้อยเนี่ยเขารู้ว่าเขาจ่ายสินบนแล้ว
เพราะฉะนั้นเขาทำมันมันก็เกิดการเอารัฐเอาเปรียบกันครับ
เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมในบ้านเมือง
ต่างชาติเขาจะมาทำมาค้าขายในบ้านเรา มันก็มันก็ไปไม่

มันจึงมีการเสนอมาตรการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้มาอย่างต่อเนื่อง
จริงแล้วเรื่องเปิดเผยโปร่งใสการตรวจสอบเราพูดมานะครับ
แต่วันนี้คุณสุภาพครับเทคโนโลยีนะที่มีอยู่
เทคโนโลยีสารสนเทศวันนี้มันทำได้ง่ายมากเลย
เดี๋ยวผมขอเล่าตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ
เทคโนโลยีที่ว่าง่ายเนี่ยก็คือว่าวัด
เราทุกคนคนไทยเนี่ยเราจะเห็นนะกรมที่ดินมีแผนที่ภาษี
แผนที่ที่ดินนะครับ เหมือนกันครับ
ถ้าเอาเฉพาะกทมเนี่ยถนนอโศกเส้นหนึ่ง
เราจะเห็นตึกทุกตึกเลย เราสามารถใช้เงินไม่กี่ล้านบาทครับ
ไม่กี่ล้านบาทอาจจะไม่ถึงสิบล้านบาทด้วยกัน
เว็บไซต์ให้เราเห็นได้เลยว่าตึกไหนบ้านหลังไหน
ตึกไหนเสียภาษีเป็นเงินเท่าไหร่
แต่บ้านเราไม่มีใครยอมทำไม่มีใครยอมใช้ครับ
ตอนที่คุณชัชชาติเป็นผู้ว่าใหม่
เข้าพบหารือกับผู้ว่าชัชชาติ
ได้ฝากความหวังได้เสนอแนะอะไรไว้มั่งไหม
โอ้เราพูดกันชัดเจนหลายเรื่องนะคุณชัช
อย่างเรื่องนี้อย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้
ว่าถ้ากอทมทำอย่างนี้
โดยเทคโนโลยีจะรู้เลยว่า
ใครเสียภาษีใครเลี่ยงภาษี
ใครเสียมากใครเสียน้อย

แล้วก็มีการมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวด้วยกันนะครับ

ท่านออกเป็นนโยบายของฝ่ายบริหาร
ข้าราชการทุกคนควรจะปฏิบัติตาม

ห้ามข้าราชการทุกคนนะครับ
ไปรับเลี้ยงฟรีกินฟรี
จากประชาชนจากพ่อค้าที่มาติดต่อใช้บริการ
กรณี ที่เขตละเขตราชทีวีครั้งเนี้ย
เราเราจะเห็นชัดเจนนะว่า
คำสั่งของผู้ว่านะครับ

ครับย้ำประโยคแรกที่พูดก็คือว่า

แล้วยังไม่สามารถควบคุมได้ครับ

ที่ท่านจะเอาเทคโนโลยีมาใช้ครับ
เขตราชเทวีเนี่ยมันจะเป็น
เป็นปลายยอดเขา น้ำแข็ง โผล่น้ำขึ้นมา

อบจอบต ส่วนใหญ่ก็มาลักษณะเดียวกัน

ในระดับผู้ประกอบการเนี่ยคุณมานะเคยต่อสู้ว่า
ถ้าผู้ประกอบการรักชาติรักบ้านเมืองเนี่ย
ไม่ทำเรื่องพวกนี้ข้าราชการก็โกงไม่ได้

คราวนี้เนี่ยมันจะพอเป็นตัวอย่างไหม
ว่าผู้ประกอบการลุกขึ้นมา

เรื่องนี้นะครับ เราเราก็หวังว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะ ว่ามันมันจะเป็นจริงครับแต่มันมีเหตุการณ์อันหนึ่งครับ ภาพท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้คุณมานะอยู่ตรงไหนสัญญาณมัน มันก็แกรกก็แกรกหน่อย
โอเคครับ มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดที่ถนนอโศกนะที่ถนนอโศกเนี่ย ตึก

มีตึกสิบหลังยี่สิบหลังนะครับ มีอาคารหลังหนึ่งครับ
อาคารใหญ่หลังหนึ่งสำนักงานเป็นสำนักงานให้เช่านะครับ
เขาต้องการเสียภาษีเต็มที่ตามกฎหมายครับ
จากเดิมที่เขาเคยเสียเสียอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ
ก็มีการจ่ายสินบนกันครับผู้บริหารชุดใหม่พอจะเสียเนี่ย
เจ้าหน้าที่ขอร้องว่าท่านครับอย่าทำอย่างนี้
ทำไปเนี่ยเขาจะเดือดร้อนและนักธุรกิจทั้งตึกตึกทุกตึกบนถนนอโศกเนี่ย
จะเดือดร้อนกันหมดเลยเพราะหลักฐานมันจะฟ้อง
ว่าทำไม ตึกนี้ อ๋อเพราะว่าคราวที่แล้วเสียมาน้อยๆนี่เอ๊ะทำไมคราวนี้มาเสียมาก
อ๋อ ใช่มันมันต้องเพิ่มขึ้นอีกสองเท่าหรือสามสามเท่าเลยเป็นอย่างน้อยนะครับ
เจ้าหน้าที่จะโดนสอบสวนตึกต่างจะโดนสอบสวน
งั้นเขาก็เลยเจรจาครับเอาละท่านจะเสียเต็มนะ
ปีนี้ไม่เก็บตังค์ครับ แต่ขอให้เป็นการทยอยเพิ่ม
ทยอยเพิ่มจ่ายไปเรื่อยเห็นไหมครับ
นักธุรกิจที่ดีมีแต่น้ำเน่าหรือ
ปัญหาที่หมักหมมของหน่วยราชการเนี่ยมันทำให้ไม่สามารถคลี่คลายได้
แล้วถ้าเกิดใครฝืนจะทำนะ
อาจจะโดนข้าราชการเขาเล่นงานครับ ในกรณีที่โอ้
นักธุรกิจที่เปิดโปรงเขตราชเทวีเนี่ยนะสิ่งที่เขากลัวกัน
คนที่จะทำแบบนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าคุณเล่นงาน
ราชการคนนี้ไปพักพวกพี่น้องเพื่อนร่วมงานของเขา
อาจจะมาล้างแค้นเอาคืนก็เป็นได้ เ พราะฉะนั้น โอ้โห
นักธุรกิจกลัวครับเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่เขาเป็นห่วงครับ
มีทางเดียวมีทางที่ทำได้ก็คือว่านักธุรกิจเนี่ยก็จับมือช่วยกัน
ค่อยทำในสิ่งที่ถูกต้องมากขึ้นแต่
หน่วยงานของรัฐเนี่ยจะดีกว่าและไม่ยากลงทุนไม่เยอะเลยนะครับ
พัฒนาระบบของตัวเองใช้เอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับ
เอาระบบใหม่เข้าไปครอบการจะไปบอกข้าราชการ
ท่านที่รักท่านต้องทำงานเพื่อบ้านเพื่อประชาชนทำตามที่ในหลวงทรง
มีพระราชดำรัฐไว้ว่าซื่อสัตว์ต่อแผ่นดินไปหวังอย่างนั้นเนี่ย
ยากครับเพราะฉะนั้นเอาระบบใหม่เอามาตรการใหม่เอากลไกตรวจสอบ
สร้างความ โปร่งใสเข้าไปไป ครอบเลยครับ ครับ เอาละเอาละ
พอได้เป็นประเด็นประเด็นที่จะทิ้งไว้ก็คือว่านักธุรกิจ
อยากเสียภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ฝ่ายราชการ
บอกว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยเขาเดือดร้อนเขาไม่ยอม
เพราะว่าพอไปเปรียบเทียบระหว่างของเก่ากับของใหม่ เขามีความผิดทันที
ครับขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณมากครับเอาล่ะทิ้งไว้แค่นี้
ฟังดูแค่นี้แล้วก็อ่อนใจพรรคการเมืองทั้งหลาย
อย่ามัวแต่โม้ ฟังแล้ว
คิดออกไหมว่าจะแก้ปัญหาเรื่องแบบนี้ยังไง